ความอลังการทุกครั้งนะที่แบบว่าเวลามีการแข่งขันครึ่งหนึ่ง
ตอนพักครึ่งเขาก็จะมีแบบว่านักร้องดังมาทำแสดงโชว์

เหมือนนึกว่าหุ่นกระบอกที่เมียนมาร์ที่เขาได้รางวัล

แต่บอสอเมริกาผ่านไปแล้ว เออ
ใส่สลิงแล้วเดี๋ยวลอยมาเดี๋ยวลอยมา

ไม่ได้ลอยธรรมดานางม้วนตัวด้วยคุณหนุ่มดู

อยู่ที่ช่วงกางเกงใน

พี่แต่ว่าหมุนได้อย่างนี้ต้องเป็นสลิงพี่หมุนอย่างนี้เลย

ล็อกได้ แล้วเล็กมากอะแบบตัวเพียวเลยนั่นไหนก้อนๆที่อยู่เหนือเอวแล้วก็เลื่อนลงมาด้วย

เหมือนกับเป็นมีอะไรในนะ
ในการที่แบบว่าให้พระเจ้าเนี่ยคุ้มครองคนอเมริกันนะคะ
เหมือนกับไปแขวะโดน

หลังจากนั้นนี่ก็เป็นเม็ดเละฮะ
เขาก็เปิดตัวว่าเขาสนับสนุนฮิลาลีคลินตัน
หลังจากนั้นก็เป็นเม็ดเล่นะเพลงฮิตเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นแจ๊ส